เช้าแบบนี้มีคำถามคุณผู้ชมถามคุณสุภาษาราด้วย
ใครเคยเล่นแชร์ยกมือขึ้น
คุณผู้ชมไม่ต้องมาว่านะคะว่าสุภาษารารสลินทำผิดกฎหมาย
เพราะการเล่นแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายซะทีเดียว
มีพระราชบัญญัติมีกฎหมายเรื่องแชร์ชัดเจน
แต่มันมีอยู่ข้อห้ามข้อกำหนดนะคะทำยังไงถึงผิดกฎหมาย
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังขยายความเพิ่มเติมแต่การเล่นแชร์เนี่ยใครเสี่ยงที่สุด
ใครสวยที่สุดถ้าเกิดว่าลูกแชร์เบี้ยว ใช่ไหม เท้า เออ
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นเลยเหตุการณ์เนี่ยมีผู้หญิงสองคน
เขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาก็ตั้งวงเล่นแชร์กัน
เท้าแชร์เนี่ยก็เป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
วงนี้เขาเล่นสักประมาณแปดหมื่นบาทเยอะ
เริ่มต้นเนี่ยเล่นด้วยกันที่ชนบุรีลูกแชร์ซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ย
มาอยู่ที่กรุงเทพแถววังทองหลางปรากฏว่าตั้งแต่สามปีที่แล้วนะ
ลูกแชร์คนนี้ค่ะเปียร์ไปมือแรกแล้วหายไปเลย
เอ้าคนที่รับผิดชอบคือเท้าแชร์เท้าแชร์พยายามทวงแล้วทวงเล่า
ทวงข้ามปีลูกชายบอกว่างั้นขอผ่อนจ่ายเดือนละห้าพันบาท
เนี่ยตกลงกันแบบนี้จากห้าพันเหลือสามพันเหลือหนึ่งพัน
เท้าแชร์บอกว่าอ่างั้นยอมจ่ายแล้วกันจ่ายแบบนี้ไปเรื่อย
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้เท้าแชร์ฟิลขาดเพราะลูกหนี้ค่ะ
ถือแอร์เมสอะใช้ชาแนลอะเอามีไม่หนีและไม่จ่ายเพราะเท้าแชร์ปากหมา

เออ มาประจานกู ฝน หมาไงด่ากูหมาไง คนเขาไม่ประจานหรอก
ตอนนี้มันท้องอยู่ก็เลยไม่อยากจะอะไรมากเข้าใจป่ะ
เป็นนี่นี่แช่งนะคะ แต่แบบแต่แบบเห็นแล้วสงสารนะเข้าใจปะ
เออนี่ยอมรับว่านี่เป็นหนี้มันแล้วนี่ใช้ชีวิตหรูหราก็นี่มีตังค์
เข้าใจป่ะแต่นี่ไม่อยากคืนเพราะมันปากหมามันมาด่ากู

คลิปนี้คุณผู้ชมสองคนนี้คนที่ใส่หมวกแก๊ปสีขาวอะ
ที่บอกว่ามีใส่โรเล็กมีไม่จ่ายเพราะเท้าแชร์ปากหมาเนี่ย
นี่คือชื่อว่าคุณบัวส่วนเพื่อนที่นั่งข้างกันน่ะ
ได้ข่าวว่าชื่อคุณแพทย์นะคะเอาล่ะทีนี้จากคลิปนี้
คนที่เป็นเท้าแชร์คุณนึกสภาพคุณจินตนาการว่าคุณเป็นเท้าแชร์
แล้วเจอลูกเนี่ยโพสต์ท้าทายแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง
เท้าแชร์คนนี้ค่ะปกติคือก็เป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว
น้ำมันมาเจอกับไฟคุณค่ะเท้าแชร์เดือดเลยค่ะ
พัทยามุ่งหน้าสู่กรุงเทพตามหาลูกหนี้รายนี้
แล้วคุณมีอีกคลิปหนึ่งให้ดูนี่คลิปนี้เท้าแชร์ชื่อคุณฝนหรือว่าเจ๊ฝนนะคะ
วีดีโอคอลเลยตามหาค่ะปักหมุดเลยอยู่ไหนอยู่ไหนตามไล่ล่า
ลักษณะคือท้าตบกันแล้วได้ตบกันไหมคุณค่ะ
อย่างที่บอกไปไฟกับน้ำมันมันเจอกันแล้วไซส์
มันก็ลุกโชดชวางแบบนี้ค่ะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะ
ทำไมกลัวเหรอ ทำไมต้องกลัว พวกกูมาสามคนก็อยู่แล้ว
คนเดียวก็อยู่แล้วมึงอะ มาตามนั้นด้วย ตามมากี่คันอะข้างหลัง กลัวเหรอเหรอคนพวก
กูถามจริงมึงกลัวปะเนี่ยถิ่นมึงไม่ใช่เหรอ มึงหลอนอะไรเนี่ยมึงหลอนยาปะเนี่ย
ขนพวกมึงมาด้วย วางแล้วเหรอ เออ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เจ๊ฝนปักหมุดเลย
หนี้อยู่ไหนนะคะแล้วเจ๊ฝนเนี่ยที่เป็นเท้าแชร์เนี่ย
ท้องอยู่ด้วยห้าเดือนโอ้โหคุณใจเกินร้อยมาก
มากับเพื่อนอีกสองคนค่ะมาตามหาลูกแชร์นี่นี่
ตบกันนัวหน้าหอพักแบบนี้คือลูกแชร์เนี่ย พยายามจะหนี
หนีไปทางหอพักด้านหลังแล้วเพื่อนของเท้าแชร์อยู่ด้านหน้า
ที่มาด้วยกันจากพัทยาสามคนมาดักค่ะจ้าเอ
ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ค่ะแล้วที่เจ๊ฝนบอกว่าแกโกรธมากเพราะอะไร
คือตบกันแล้วยกหนึ่งนะตำรวจมาค่ะแล้วตบกันอีกยกหนึ่ง
หน้าตำรวจเพราะอะไรเพราะลูกแชร์เนี่ยลูกหนี้เนี่ย
เผลอค่ะตบเจ๊ฝนไม่ได้ไม่ได้ทันตั้งตัวเลย
นี่กลายเป็นคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะคะนัวเลยซัดกันนัวเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชม เราก็ไปพูดคุยสอบถามจากเจ๊ฝน
ซึ่งเป็นเจ้าหนี้เจ้าตัวบอกว่าเมื่อสามปีก่อนเนี่ย
ตัวเองเป็นเท้าแชร์แล้วคนชื่อบัวเนี่ย
คนที่บอกว่าเออมีไม่หนีไม่จ่ายใส่โรเล็กเนี่ย ค่ะ
ชื่อบัวเป็นลูกหนี้เปียมือแรกเลยแปดหมื่นบาท
พอเปียได้เงินแล้วก็ไม่ส่งต่อเธอจำยอมต้องจ่ายแทนมาตลอด
ที่ผ่านมาเจรจานะตอนแรกให้ผ่อนจ่ายเดือนละ ห้าพัน
จากนั้นบัวเนี่ยบอกว่าจ่ายไม่ไหว ห้าพัน ลดเหลือ สามพัน สองพัน
จนกระทั่งให้ผ่อนเดือนละหนึ่งบาทแต่สุดท้าย หนึ่งพัน บาทก็ไม่ยอมผ่อนนะคะ
จู่บัวลูกหนี้มาไลฟ์สดด่าแบบนี้
พอได้ฟังแล้วของมันขึ้นเนี่ยค่ะมันโมโหค่ะ
ยอมรับเลยว่าตัวเองตบไปหลายครั้งเหมือนกันเพราะก็ถูกบัวทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
แล้วตอนที่ของขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมนอกจากดูคลิปนี้แล้ว
พอไปเจอประจันหน้ากันของขึ้นยิ่งกว่านั้นเพราะบัวเนี่ย
ทำหน้าไม่ดีใส่พูดจาไม่ดีต่อหน้าตำรวจ
แล้วลักษณะที่บัวพูดเนี่ยคือโทษนะคะเหมือนเจ๊ฝนเนี่ย
เป็นเด็กอ่างอะไรด้วยคุณนึกออกไหมทำงานแบบนั้นด้วยอะ
แล้วคุณฝนก็เลยโกรธลักษณะคือดูถูกแกค่ะ
ทีนี้คุมอารมณ์ไม่อยู่ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้

สามปีอะถือว่าหนูใจเย็นมากเลยนะอืม
เพราะเราใช้หนี้แทนมันแล้วเราจำเป็นต้องใช้
แล้วเราเดือดร้อนหาเงินมาได้เราต้องไปผ่อนให้มัน
เข้าใจไหมคะคือเราก็เก็บมาตลอดว่าเออ
หาเงินมาไม่ได้ใช้เองทั้งทั้งที่เงินเราก็ไม่ได้ไปใช้กับมัน
แต่เราต้องมารับผิดชอบให้มันอืมแล้วก็เก็บมาตั้งนานแล้ว
แต่มาเจอไอ้ตรงที่มันพูดดูถูกแล้วก็โชว์รวย
แล้วก็พูดเต็มเลยว่ามีแต่ไม่คืน
เจ๊ฝนนี้แกก็ท้องอยู่ด้วยห้าเดือนนะ
แกก็เอาเหมือนเอาเรื่องเหมือนกัน
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะผิดทั้งคู่เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ฝนถามตำรวจถามว่าดิฉันสามารถแจ้งความข้อหาช่อโกงได้ไหม
ทีนี้หลายคนบอกว่าอาจจะแจ้งไม่ได้หรือเปล่า
เพราะว่าการตั้งวงแชร์เป็นการทำผิด
เป็นการพนันผิดกฎหมายแต่จริงแล้วนะคะ

เรียนรู้ว่าหลายคนที่ดูข่าวเราอยู่ก็น่าจะเล่นแชร์นั่นแหละ
การเล่นแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายซะทีเดียวนะคะ
นายรัชพลศิริสาครบอกว่าการเล่นแชร์ไม่ผิดกฎหมาย
แต่ถ้าเท้าแชร์เนี่ยมีการตั้งวงเกินสามวงผิด
เท้าแชร์มีสมาชิกทุกวงรวมกันเกินสามสิบคนผิด
เท้าแชร์มีเงินรวมกันทุกวงเกินสามแสนบาทผิด
เท้าแชร์โพสต์เฟสชวนเล่นแชร์ก็ผิดกฎหมาย
และถ้าเท้าแชร์โดนโกงแชร์นี่คือประเด็น
คุณฝนฟังนะคะถ้าเท้าแชร์โดนโกงแชร์
อันนี้เป็นคดีแพ่งตำรวจไม่ทำคดีให้
ต้องไปฟ้องร้องกันเอง
ได้แต่เรื่องใหญ่กว่าตำรวจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ๊ฝนนะคะหลังจากที่ไปเจอคลิปนั้นแล้วนะคะ
ตบกับเขาแล้วจะได้เงินคืนหรือเปล่า
ต้องไปฟ้องเองอะ เออแต่ทีนี้เอาเรื่องของการทำร้ายร่างกายก่อนแล้วกัน
ก็ผิดคู่นะคุณผู้ชมย้ำเตือนนะคะ
ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
เราไม่สนับสนุนให้ใครทวงเงินด้วยวิธีการรุนแรงทั้งสิ้นค่ะ ค่ะ